อีกหนึ่งความเชื่ออยู่ที่จังหวัดอ่างทอง
เขาไปไหว้ขอพรกับพระพรมสี่หน้า
โอ้โหเป็นยังไงอะแล้วเขาขอเรื่องอะไรกันบ้างไปดูหน่อยค่ะ
พระพรมนี่ต้องสี่หน้าจริง
เรื่องตำนานของผมเกี่ยวกับพระพรมก็มีเหมือนกัน

วัดโพหอมแห่งนี้อายุกว่าห้าร้อยปีแล้ว
ชาวบ้านเข้ามาขอโชคลาภขอพรกันที่นี่นะคะ
ไหว้อะไรอะไหว้เสียรพระพรม
สองเสียนที่วางอยู่บนพานพุ่ม
ภายในวัดเฉลิมกาญจนาพิเศษหรือวัดโพหอม
ตำบลราชสถิตอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง ครับ
นี่พระพรมสีหน้าคือมาแต่ใบหน้า
บางคนอาจจะไม่คุ้นกับรูปร่างลักษณะแบบนี้

ถูกต้องซึ่งไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดกันนะคะ
พระเทพบัณฑิตชาคาโรท่านบอกว่า
วัดโพหอมเป็นวัดร้างมาแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาค่ะ
มีโบราณวัตถุสำคัญก็คือปูนปั้นรูปพรมสีหน้า
ซึ่งสร้างอยู่บนฐานพระอุโบสถเดิม
สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นส่วนยอดของประตูวัดหรืออุโบสถนะคะคุณ
และจากการตรวจพิสูจน์โดยกรมศิลปากรก็คาดว่า
นี่เป็นส่วนยอดประตูพระราชวังชั้นในของกรุงศรีอยุธยา
ลักษณะของพรมสีหน้านั้นเป็นศิลปะขอมอายุเก่าแก่กว่า
ร้อยปี น่าล่ะถึงไม่เหมือนกับที่อื่น
แปลกนะคะเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่งที่เราไม่คุ้นเคย
ชาวบ้านในพื้นที่รู้ว่ามีอายุเก่าแก่ยาวนานเป็นของโบราณแบบนี้
ต่างก็มากราบไหว้ขอพรแล้วใครก็ตามนะมาไหว้ท่าน
ก็เชื่อว่าจะมีความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นที่รักใคร่ของคนทั้งหลายค่ะ
ทางวัดนะจะเตรียมบวงสวงพระพรมแล้วก็บำเพ็ญกุศลประจำปี
ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้ปักหมุดกันเอาไว้
ใครไปอ่างทองแวะที่วัดโพหอมไปสักการบูชาขอพรและร่วมพิธีกันค่ะ

ที่มีความเชื่อกับพระพรมเยอะ
ผมก็ไม่ได้มีความเชื่อเรื่องนี้นะแต่ฟังหูไว้หูแล้วกัน
ผมเคยไปกราบไหว้ขอพรพระพรมที่ราชประสงค์

ได้ทำงานที่ไทยรัฐนี่แหละย้อนไปสิบกว่าปีที่แล้วอะ

ฝุ่นปัดฝุ่นอยู่ข้างทางข้างถนนอยู่เลย

ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่แล้วกัน

เรียบร้อยโอ้โหสนุกเลยตอนนั้น

สีหน้าเลยอะเดี๋ยวไว้ค่อยมาเล่าดีเทลกันใหม่